คุณผู้ชมครับเดินทางเที่ยวกันจนเหนื่อยบางที

หาอะไรดื่มหน่อยดีกว่าไหมล่ะ

ไปดื่มอะไรให้มันคล่องคออย่างเช่นช้า

ของชอบเขา แต่ว่าชานมไข่มุกที่นี่เขาขายแบบบุฟเฟ่ เท ให้กินแบบไม่อั้น จัดกันไปเลยครับ ของ โปรดเขาเลย เฮ้ย เฮ้ย ดี ไปพาไปเลย พาไปหน่อย ที่นี่เลยครับร้านนี้ร้านฟรุ้งฟริ้งชาไข่มุกบุฟเฟ่
ชื่อยาวแถมอ่านยากยาก
แต่ว่าแน่นมากคุณดูค่ะ ตักไม่อั้นห้าบาท โอ้โห
อยากเอาแบบไหนแบบสีสันแบบสีดำหรือจะเอาแบบไหน

น้องใบตองอยากรู้ไหมว่าอยู่แถวไหน อยากไปด้วยค่ะ
แถวริมถนนในซอยสองพี่น้องตำบลเชิงเนิน
อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

จะไปเจอกับคุณพี่ท่านนี้คือคุณพี่สมเพชรวงขันเจ้าของร้าน
เขาเล่าว่าตอนแรกก็ไปเห็นร้านชานมไข่มุกเปิดกันเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ พี่เขาก็อยากจะเปิดบ้าง แต่คิดหาไอเดียที่เอาแบบมันไม่เหมือนใครอะ
ปิ๊งไอเดียครับทำแบบนี้มาแล้วกัน
เป็นแบบชานมไข่มุกบุฟเฟ่มันซะเลยแล้วก็ตั้งชื่อร้
ให้มันแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครคิดจะตั้ง ฟรุ้งฟริ้งชาไข่มุก ยังไงบ้าง
มีบัตรสะสมแต้มเนี่ยโปรโมชั่นครบสิบแก้วแถมด้วยนะ
อันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่สร้างยอดขายกับทางร้าน

นี่เลยบอกเลยว่า
ไม่ยากก็คือไปตักสิครับได้แก้วมาก็ไปตักเลย

อยากจะใส่ไข่มุกกี่อย่างสีไหนอะไรยังไง
แล้วแต่ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณจะทานหมด
แต่ถ้าเกิดคุณใส่ไข่มุกเต็มแก้วจะใส่น้ำไม่ได้ ไม่ได้

เขาก็รู้น้องใบตอง
แต่บางทีก็อยากจะกินเยอะเอาสักครึ่งแก้วก็พอ
อะไรแบบนี้ก็จัดกันเข้าไปนะครับ
คือที่บอกว่าตักกี่อย่างก็ได้เนี่ยราคาแค่ห้าบาทย้ำกันอีกที
แล้วเวลาไปสั่งน้ำเขาบอกว่ามีให้เลือกกว่าสี่สิบชนิด
ก็คือถ้าใส่ไข่มุกแบบบุฟเฟ่เนี่ยเพิ่มไปห้าบาท
แล้วก็ราคาน้ำต่างหากถูกไหม ต่างหากเข้าไป
จะเป็นชานมไข่มุกชามะนาว ชา เขียว ชาเออ โกโก้ ได้หมดชา เขียว โกโก้ ได้หมดได้หมด
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมว่าเราลองไปฟังไอเดียของพี่
สมเพชรกันหน่อยไหมว่าเอ๊ะแกมีแนวคิดแบบนี้เนี่ย
มาจากอะไรกันแน่ครับ ดีค่ะ
ปัจจุบันเมนูที่ร้านเราก็คือเมนูหลักก็เป็นไข่มุกบุฟเฟ่ทั่วไป

ส่วนเมนูที่เป็นเมนู signature ของร้านก็จะเป็นวิปสูงคอนโด
เป็นวิปฟุ้งฟิ้งของร้านราคา สี่สิบเก้า บาท
แล้วก็จะเป็นตัวใหม่ก็จะเป็นนมสดเรนโบเป็นสามชั้นสามสี
อ๋ อที่บอกว่าเป็นยอดฮิตของทางร้านนี่ก็ คือเป็นแบบวิป สู ง แบบคอนโด โอ้โห ค่ะ วิปคอนโ ด
แบบสูงแล้วก็อันนี้เป็นแบบนมเรนโบ
เขาบอกว่าถังสองใจใส่น้ำสองสี
เลือกไม่ได้ไงว่าจะกินแบบไหน
อยากกินเล็กน้อยทุกอย่างเลย

หรือว่าจะซื้อแก้วเดียวกินสองคนคนละข้างก็ได้
แบบนี้ก็โรแมนทิกซ์ไปอีกแบบนึง
นี่เรนโบใช่ไหม เป็นเรนโบค่ะคุณ

ผมว่าบางทีเขาน่าจะสูงเหมือนภูเขาเหล่ากามากกว่านะ

ใครอยากไปลองทานดูก็อยู่แถวริมถนน
ในซอยสองพี่น้องตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
คุณผู้ชมไปกันให้ถูกแล้วกันสำหรับร้านนี้
ย้ำชื่อกันหน่อยนะครับสำหรับร้าน
ขนมฟริ้งฟริ้ง

เป็นแบบบุฟเฟ่โอ้ยร้านนี้เก๋ไก่นะ พูดอีกทีได้ไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
ชาฟรุ้งฟริ้งใช่ไหมคะ

เฟ่ชาฟุ้งฟิ้งไข่มุกบุฟเฟ่
เลือกดูคุณอยากทานอะไรทานได้หมดในร้านนี้ทานยันแก้วยันหลอดทานไป